ผู้ชมครับวันนี้ที่วัดประคำสำโรงตะมนตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ก็ เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับเพราะว่ามีพิธีศพของหญิงท้องแก่คนหนึ่งนะฮะ
เธอถูกพระทำร้ายจนเสียชีวิตตอนนี้เป็นอดีตพระไปแล้วถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้ว
นี่นะครับครอบครัวคนรู้จักนะครับเพื่อนของนางสาวลำไพบัวลอยวัยสามสิบสามปีนะครับ
ที่ตั้งท้องแปดเดือนใกล้คลอดนะครับวันนี้มาร่วมพิธีชาปนกิจศพ
ต้องเป็นพิธีชาปนกิจศพสองแม่ลูกเลยนะฮะ ทั้งตัวนางลำไพแล้วก็นางสาวลำไพแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้อง
อายุคันแปดเดือนนะครับ โดยเฉพาะวินาทีที่สับปะเรอเปิดฝาโลงนะฮะ
ลูกสาวนางลำไพสองคนเนี่ยปล่อยโฮร้องไห้กอดรูปแม่เลยนะฮะ
ที่วัดประคำโคกสำโรงนะฮะ
ญาติญาติต้องมาปลอบใจกันนะครับมากอดให้กำลังใจกัน
นางสาวรำไพกับลูกที่อยู่ในคันเนี่ยเป็นลูกชายอายุแปดเดือนนะครับ
ทางสับปะเรอก็นำเข้าเตาเผาพร้อมกันนะครับในพิธีชาปนกิจศพนะครับ
เพื่อที่ลูกเนี่ยจะได้อยู่กับแม่ ก็ให้ลูกเนี่ยนอนอยู่บนอกของผู้เป็นแม่นะครับ
หลังเสร็จพิธีคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับสามีของผู้ตายนะครับ
บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับเมื่อคืนก็นอนไม่หลับทั้งคืน
ก็อยากจะให้ภรรยามาหานะเพราะคิดว่าเสียชีวิตครบสามวันแล้ว
หลังจากที่ถูกนายอุ่นในอุ่มดีรื่นรำนะฮะ
อดีตพระอุ่มเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีใช้มีดอิโต้ฟันจนเสียชีวิต
สามีบอกว่าได้จุดทูบให้ภรรยาหมดห่วง
ให้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีกับลูกชาย
ความจริงก็ตั้งชื่อกันไว้แล้วนะครับ
ว่าจะให้ชื่อเด็กชายกันเยรำนะ
แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตกันก่อน
ไปไหนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับไม่ไม่ครับไม่เพราะว่าสิ่งที่เขาฝากฝังไว้
สงสัยกันอยู่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือเรื่องของเงินทอง
มีชาวบ้านคนนึงนะคะเขารู้จักกับผู้ตายเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องหึงหวง
เพราะชาวบ้านรู้ดีแต่ไม่มีใครอยากยุ่งเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
เพราะว่ารถที่เป็นรถตู้ที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุนะคะ
ชาวบ้านเขาเห็นบ่อยมักจะขับมานัดเจอกับผู้ตายอยู่เป็นประจำนะคะ
ครับ แล้วก็มีอีกคนนึงใกล้ชิดกับอดีตพระอุ่มคนก่อเหตุนะคะ
บอกว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับพระอุ่มอดีตพระอุ่มเนี่ย
ขับรถไปทำธุระที่ตัวเมืองบุรีรำแล้วก็สังเกตว่ามีโทรศัพท์เข้ามาหาตลอดสองสาย
ซึ่งตัวคนก่อเหตุก็ใช้ภาษาเขมรคุยโทรศัพท์แล้วเหมือนกับหงุดหงิด ตวาดใส่ปลายสาย
ครับคนนี้เขาบอกว่าก็ยังคิดอยู่เลยนะว่า
ทำไมอดีตพระอุ่มถึงท่าทางโมโหร้าย เรื่องความสัมพันธ์ลึกซึ้งเขาเคยได้ยินมาแต่ไม่กล้าถาม
มาเกิดเหตุนี่แหละก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความหึงหวง
แต่แกไปซื้อไอ้อะไรถ่านของอะไรของไอ้ในเครื่องวัดแกนั่นแหละ พอเผาผีเสร็จแกก็โทรมาเอาผมไปบุรีรัมย์ใช่ไหม วันวันที่เกิดเหตุอะมีโทรศัพท์เข้ามาถึงพระอุ่มไหม มีมีมีแต่คุยภาษาไอ้นั่นผมไม่รู้เรื่องหรอกคุยบนรถใช่ใช่ใช่ อ๋อแล้วแล้วคิดไหมว่าจะคุยกับน่าจะคุยกับคนตายหรือเปล่า สงสัยผมสงสัยแต่เขาพูดภาษาน่ะ
ผมผมไม่ค่อยเข้าใจแต่พูดพูดตวาดกันอยู่นะ เออแต่ทาง
แต่ผมไม่รู้ภาษาเขมรนะ แต่แกก็พูดงุดหงิด
นั่งหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้ อืมชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าผู้ก่อเหตุ
ในอดีตตอนเป็นพระก็เป็นพระที่ดีนะเป็นพระนักพัฒนานะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องชู้สาวมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้เสียชีวิตจริงหรือเปล่า